ปัญหาระหว่างเกษตรกรกับช้างป่านั้น
ก็เป็นปัญหาที่มีมานานแล้วนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงแรงที่ผ่านมา
ที่ทำให้มีช้างป่ามาบุกไร่สวนของเกษตรกรมากขึ้น
ก่อนหน้านี้อาจจะมีการใช้รั้วไฟฟ้ากั้น
ซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับช้างป่าได้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้กรมอุทยานแห่งชาติ
เริ่มโครงการนำร่องในการสร้างรั้วรังพึ่ง

และวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลอย่างดีในอาฟริกา
ทดลองเบื้องต้นได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ
เป็นการซ้อนบทเรียนที่สำคัญให้กับช้าง
ทำให้พวกมันไม่กล้าเข้ามาลุกไร่สวนของชาวบ้านอีกครับ
ที่กำลังออกมาหาอาหารกินในเขตแนวป่า
ใกล้กับพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้าน
ซึ่งก่อนหน้านี้ครอบครัวสิริมหา
เกษตรกรไร่มันสำปะหลังในจันทบุรีบอกว่า
กลัวช้างป่าเหล่านี้จะทำลายพืชผลที่ปลูกไว้
รวมถึงกลัวว่าพวกมันจะบุกเข้ามาทำร้ายในช่วงกลางคืน
ถึงตอนกลางคืนเนี่ยค่ะเขาจะเข้ามา
เข้ามาก็ถึงบ้านเลยค่ะ
ถึงบ้านเลยแล้วทีนี้ก็เคาะประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย

ผ้าใบดึงเครื่องซักผ้าดึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ครอบครัวสิริมหาบอกว่า
พบวิธีจะจัดการกับปัญหาช้างป่าบุกรุกแล้ว
จากข้อมูลที่บันทึกไว้ว่าช้างเป็นสัตว์ที่กลัวพึ่ง
ทำให้นี่กลายเป็นที่มาของโครงการนำร่อง
ซึ่งดำเนินการโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ที่ครอบครัวสิริมหาได้เข้าร่วม
โดยทดลองนำรังพึ่งบรรจุกล่องสีขาว
นำมาร้อยเชือกเป็นแนวรั้วกั้นพื้นที่ไร่สวน
กล่องรังพึ่งอยู่ในระดับสายตาของช้าง
เมื่อช้างป่าฝ่าแนวเชือกกั้นเข้ามา
ก็จะไปเขย่าให้กล่องรังพึ่งสั่น

ช้างไม่สามารถบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของเกษตรกรได้

เพราะว่าเขามาช้างเขามาเขามาเยอะค่ะ
เป็นสิบยี่สิบแล้วเขามาชนเขาพากันหนีหมดเลย
แนวคิดใช้รั้วรังพึ่งป้องกันช้างป่าบุกรุก

มาจากงานศึกษาของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
และถูกนำไปใช้ในแอฟริกาหลายปี
ก่อนจะมีการนำเข้ามาใช้ในเอเชีย

ไม่พบว่าพึ่งทำอันตรายต่อช้างป่า
แตกต่างจากวิธีการใช้รั้วไฟฟ้า
หรืออาวุธอื่นที่เป็นอันตรายต่อช้าง
จากป้องกันช้างป่าบุกรุกไร่สวนและบ้านเรือน
รั้วรังผึ้งยังสร้างรายได้เพิ่มเติม

จากการขายน้ำผึ้งและขี้ผึ้งอีกด้วย
โทนี่ เลแนมจากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า
ที่ทำงานในประเด็นความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง
เห็นด้วยกับการใช้รั้วรังพึ่งป้องกันช้างป่าบุกรุก
แต่ก็มองว่าวิธีนี้ใช้ป้องกันได้เฉพาะกับ
พื้นที่ไร่สวนเล็กหรือบ้านเรือนเท่านั้น
หากเป็นความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างในพื้นที่ขนาดใหญ่กว่านี้
จำเป็นต้องหาวิธีอื่นๆร่วมด้วย
They can set up by themselves, such as fences with bells and guard posts where people เขาบอกว่าควรที่จะใช้วิธีการที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง
เพื่อให้ทุกคนสามารถนำมาปรับใช้เองได้

และป้อมรักษาความปลอดภัยที่เป็นระบบเตือนภัยในยามค่ำคืน
ที่คนกำลังนอนหลับแล้วเกิดมีช้างป่าบุกเข้ามา
อาจเป็นประทัดรังพึ่ง
ทั้งหมดนี้สามารถนำมาใช้ร่วมกัน
แต่การเลือกใช้วิธีการใดวิธีการเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาได้

เกิดขึ้นบ่อยครั้งในหลายจังหวัดของประเทศไทย
จากการพัฒนาที่ดินที่ส่งผลกระทบให้ป่า
ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของช้างลดลง
ทำให้พวกมันบุกรุกมายังพื้นที่เกษตรของชาวบ้านเพื่อหาอาหาร
ทำให้หลายครั้งเกิดการปะทะกันระหว่างคนกับช้าง
และนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งสองฝ่าย
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน